ท่านผู้ชมครับทีนี้ที่ไปติดกันแล้วก็แพร่กระจายทางภาคตะวันออกหลายจังหวัดเนี่ยก็สืบเนื่องมาจาก
นักพนันเดินสายเล่นพนัน เดี๋ยวท่านผู้ชมดูตรงนี้นะฮะ ค่ะ
โควิดสิบเก้าล่าสุดเนี่ยท่านจะเห็นเลยว่าโอ้โห

วันนี้ผู้ราชการจังหวัดจันทบุรีนะครับ

สถานการณ์ล่าสุดวันนี้ตรวจพบผู้ติดโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้น เป็นชุดที่
วันนี้เพิ่มขึ้นอีกห้าจากเดิมมีอยู่สิบ
ทำให้ขณะนี้ที่จันทบุรีมีผู้ป่วยโควิดสิบเก้าติดเชื้อสะสมสิบห้ารายนะครับ
จากการสอบสวนโรคนะครับไทม์ไลน์การเดินทางไปที่ต่างของผู้ติดเชื้อทั้งห้ารายในวันนี้นะครับ
เชื่อมโยงกับกลุ่มเสี่ยงจากบ่อนการพนันในพื้นที่จังหวัดระยอง
แล้วก็พื้นที่อำเภอท่าใหม่กับอำเภอนายายอามในจังหวัดจันทบุรีนะฮะ
ไทม์ไลน์เป็นแบบนี้ครับ คนที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ของจันทบุรีเนี่ยเป็นผู้หญิงอายุ หกสิบหก แล้วก็ สี่สิบส
อีกคนนึงเป็นผู้ชายอายุสามสิบเอ็ดเป็นคนไทยหมดนะฮะ
อยู่ที่ตำบลเกาะขวางอำเภอเมืองจันทบุรีทั้งหมดสามคนนี้เป็นเครือญาติกัน
ท่านผู้ชมดูฮะไล่ตั้งแต่แบบย้อนหลังไปเลยนะ
ตั้งแต่สิบสี่ธันวาคมสิบห้าธันวาคมเนี่ยมีไปเล่นพนันที่บ่อนที่ระยอง
ไปเล่นพนันที่บ่อนแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด
ไปเล่นพนันที่บ่อนเนินสูงตะบนเขาวัวอำเภอท่าใหม่จันทบุรี
ไปเกาะช้างอีกที่ตราดนะครับยี่สิบหกธันวากลับมาที่บ้านที่จันทบุรี
ธันวาก็ไปตลาดน้ำอุ่นแล้วยี่สิบแปดธันวา
ตรวจพบเชื้อที่โรงพยาบาลเอกชนนะฮะ คนที่สิบสี่เป็นผู้ชาย

อยู่ตะบนทัพช้างอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีนะครับทุกผู้ชมครับ
ธันวาคมเนี่ยไปเล่นพนันที่บ่อนระยองนะ
โมงเย็นกลับบ้านนะฮะยี่สิบสี่ธันวาพาแม่ไปหาหมอที่โรงพยาบาลสอยดาว
ธันวาก็พาแม่ไปหาหมอที่คลินิก
แล้วก็ไปตรวจเชื้อที่โรงพยาบาลสอยดาว
แล้วก็พบเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
คนที่สิบห้าเป็นผู้หญิงไทยอายุสามสิบห้าปีนะครับ

ไปเล่นพนันที่บ่อนหนองศรีงาอำเภอนายายอามจันทบุรีนะฮะ

ในตำบลสตอนอำเภอสอยดาว

แล้วตอนทุ่มนึงยังไปเล่นการพนันที่งานศพอีก
โหนี่ครับยี่สิบสี่ ยี่สิบหกธันวาคมเนี่ยนะฮะสองสาม
วันนี้ไปเล่นการพนันที่บ้านเพื่อนอีก
ธันวาคมไปเล่นการพนันที่งานศพอีก
แล้วยี่สิบเก้าธันวาคมก็ตรวจพบเชื้อนะครับ
ท่านผู้ชมครับขณะนี้ทั้งหมดนี้ก็อยู่ในระหว่าง
การรักษาดูแลของทางจังหวัดแล้วนะครับ
ท่านผู้ว่าจันทบุรีบอกว่าจากการตรวจพบเชื้อ

ไล่มาตั้งแต่คนแรกแรกเนี่ย
ทำให้ตอนนี้ทางจังหวัดต้องมีมาตรการในการคัดกรอง
ผู้ที่เดินทางในพื้นที่รอยต่อจันทบุรีกับระยอง
มากขึ้นตั้งจุดคัดกรองเชิงรุกนะครับ
แล้วก็ช่วงจังหวะเทศกาลที่มีการเดินทางเนี่ย
ก็ต้องกำชับกันแล้วครับใครผ่านจันทบุรีเนี่ย
นี่ฮะอาจจะต้องมีการสอบถามประวัติ
ประวัติกันอย่างเข้มข้น หากเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง
ก็จะแนะนำนะว่าท่านก็ต้องดูแลตัวเองด้วย
ไปถึงปลายทางก็แจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านอสมในพื้นที่
ให้มาซักถามประวัติกันไว้ก่อนเผื่อมีอาการไข้อะไรขึ้นมาเนี่ย
จะได้ดูแลรักษากันทันนี่พื้นที่จันทบุรีนะครับ
ตอนนี้ก็ถือว่าหนักอยู่เหมือนกัน